ส่วนเรื่องต่อไปคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นในเรื่องคาราคาซังประเด็นดราม่าของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
มีอีกหนึ่งเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะสดชื่นมากขึ้นก็คือกรณีที่คุณแม่เกดแม่ของน้องเจนนี่เนี่ยค่ะตอนแรกคือมีข่าวคราวว่าไม่ยอมคืนเงินป้าแมวใช่ไหม
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตปะทะคารมกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะล่าสุดมีการเปิดเผยผ่านเพจธาราวุฒิขุดประเด็นแล้วมีการโพสต์ภาพและข้อความแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าไม่มีอะไรต้องติดค้างกันอีกแม่เจนนี่ดอดซุ่มเงียบย่องคืนหนี้ให้ป้าแมว
พร้อมกับมีการอธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยบอกว่าได้รับการเปิดเผยจากคุณปิยวัฒน์สิริพันพงศ์นะคะซึ่งเป็นทนายของป้าแมวซึ่งระบุเอาไว้แบบนี้บอกว่าทางแม่ของน้อง
โดยนำเงินจำนวนดังกล่าวนี้มามอบผ่านตัวแทนของแม่เจนนี่
ซึ่งเป็นสภาธนายความในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
ได้ติดต่อไปยังคุณปิยวัฒน์ทนายความของป้าแมวเนี่ยนะ
รวมไปถึงติดต่อไปหาป้าแมวด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ
อ้างว่ามีผู้ใหญ่ขอไว้แล้วก็ให้ข้อมูลกับเราสั้น
บอกว่าแม่เจนนี่จ่ายเงินที่ติดหนี้ป้าแมวเรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าเรื่องนี้ เป็นประเด็นที่พูดถึงและเป็นประเด็นที่เป็นความจริง
ก็คือกรณีที่แม่เกดติดหนี้ป้าแมวตอนนี้เหมือนมีการเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
หนี้ตรงนี้ก็ถือว่าจบไปสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องนี้จ้ะ
ใช่แล้วค่ะจบไปแล้วเนาะป้าแมวก็สดชื่นกันไปนะคะ